ตามความคืบหน้านะคะกรณีที่สมุยสุราธานีค่ะเมื่อสามวันก่อน
ไปพบศพผู้หญิงคนนึงนะคะเป็นชาวต่างชาติเสียชีวิตอยู่ในป่า
แล้วก็ลักษณะของศพเนี่ยเหมือนกับมีทางมะพร้าวมาคลุมศพอยู่
ตำรวจบอกว่ายังไม่ฟันทงนะคะว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่หลายคนก็สงสัยว่าถ้าเป็นการฆ่าตัวตายทำไมศพมีลักษณะเหมือนกับถูกอำพราง
ก็คือมีทางมะพร้าวเหมือนกับปิดปิดปิดปิดศพเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าคุยกับสองคนที่เป็นคนใกล้ชิดคืออดีตสามีกับสามีคนปัจจุบันนะคะ
แล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่างด้วย
พลตำรวจรีถากูลเนธพุกณะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็มีการประชุมมีการไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปเจอภาพภาพหนึ่งก็คือช่วงเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาเก้านาที

เห็นไหมคะนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ นางสาวโอฮาโฟโลวาอายุสามสิบสองปี
สะพายเป้เดินอยู่คนเดียวเธอเป็นชาวยูเครนนะคะนี่ค่ะ
จุดที่เห็นผู้ตายเดินผ่านกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสองกิโล นี่นะคะ ครับ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเคยเห็นผู้ตายนะก็ชอบไปวิ่งชอบไปเดินอยู่คนเดียวบ่อย
ถากุลบอกว่าเรื่องนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายผู้เสียชีวิตเองก็เป็นไบโพล่าด้วย
ก็คือเป็นคนอารมณ์แปรปรวนสองบุคลิกชอบโพสต์เรื่องการฆ่าตัวตายบนเฟซบุ๊กด้วย
แต่ในทางกลับกันถ้าฆ่าตัวตายทำไมมีทางมะพร้าวมาอำพลางศพเอาไว้
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะต้องรอผลการชนะสูตร
เพราะว่าตอนนี้ส่งไปตรวจที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอยู่ค่ะ กล้องวงจรปิดที่เราตามเฝ้ามาดูทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ย ผู้ตายมาคนเดียว นะฮะแล้วก็ ไม่ยังไม่เห็นมีใครตามมา ซึ่งมันก็ขัดแย้งกันกับกับคำว่าถ้ามี
ต้องเห็นในกล้องแน่นอนแต่นี่ยังไม่เห็น ประกอบกับทรัพย์สินของผู้ตายเองก็ยังอยู่นะเงินทองก็ยังอยู่นะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากตำรวจชุดสืบสวนนะคะ
ว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะออกมาเดินผ่านกล้องวงจรปิด
ที่ตำรวจได้ภาพมาที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ผู้เสียชีวิตเอารถจักรยานยนต์ที่เช่ามาไปคืนร้านเช่าแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย
ทีมข่าวเลยตามไปคุยกับเจ้าของร้านรถเช่านะคะ
เจ้าของร้านรถเช่าบอกว่าผู้เสียชีวิตมาเช่ารถจักรยานยนต์ที่ร้านนี้ตั้งแต่เดือนเมษายน
เอารถมาคืนยี่สิบห้าพฤษภาคม
ก็คือวันเดียวกันตามภาพในกล้องวงจรปิด
วันที่ผู้เสียชีวิตเอารถมาคืนบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปล้มมา
ทางร้านก็เลยตรวจสอบดูคิดค่าซ่อมไปสองพันบาท
ผู้เสียชีวิตบอกไม่มีเงินจะชดใช้ด้วยโทรศัพท์แทน
ก็เลยตอบกลับไปว่าไม่เอาหรอก
เพราะว่าเจ้าของร้านรถเช่าบอกว่าไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไปเอามาจากไหนไง
กลัวว่ามือถือไปขโมยมาอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รับ
ผู้เสียชีวิตก็เลยเดินออกจากร้านไปเลยบอกว่าจะเอาโทรศัพท์ไปขาย
แล้วเดี๋ยวเอาเงินมาให้ค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปล้มมานี่
แล้วก็ทิ้งพาสปอร์ตเอาไว้ที่ร้านด้วยนะคะแล้วเดินออกไปเลย
ที่ร้านเช่ารถเนี่ยบอกว่าเท่าที่สังเกตผู้เสียชีวิตในวันนั้นน่ะนะคะ
ก็ดูน่าเครียดไม่รู้กังวลอะไรหรือเปล่า
สักพักหนึ่งแฟนใหม่ของผู้เสียชีวิตมาที่ร้านรถเช่า
มาตามหาผู้เสียชีวิตผ่านไปสองวัน
แฟนใหม่ของผู้เสียชีวิตคนนี้มาที่ร้านเช่ารถอีกรอบหนึ่ง

บอกว่าจ่ายให้ค่าซ่อมรถที่แฟนสาวเอารถไปล้ม
ใช่มาตามหาแล้วก็ติดต่อน้องไม่ได้เลย
ผมเป็นห่วงเขาเขาไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้
เขาก็กังวลตรงที่เขาไม่มีเงินจ่ายค่าซ่อมนะคะ
ที่ที่เห็นหน้าเนอะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าซ่อม
แล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหน

เราก็ไม่รับของอีกเขาก็กังวลกว่าเดิม
แล้วก็เดินออกไปจากร้านเพื่อที่จะเอาบอกว่าจะเอาโทรศัพท์ไปขาย
เดี๋ยวจะกลับมาไม่เกินสี่โมงเย็น
นี่ค่ะจากคำบอกเล่าของเจ้าของร้านรถเช่าเนี่ยนะคะ
บวกกับคำให้การของอดีตสามีผู้เสียชีวิต
ก็จะเห็นว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะเอารถจักรยานยนต์ไปคืนเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเอาลูกชายไปฝากเอาไว้กับอดีตสามี
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ไปคืน
แล้วก็หายตัวไปติดต่อไม่ได้เลย

วันนี้ตำรวจก็เลยเชิญตัวนายดีมาสโฟโลวา
สามีของผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
สอบปากคำทั้งอดีตสามีและสามีคนปัจจุบัน
แต่ทั้งคู่ให้การตรงกันเลย
บอกว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าผู้เสียชีวิตชอบพูดเรื่องของการฆ่าตัวตายอยู่บ่อย
เคยใช้มีดกรีดคอตัวเองแบบเบาไปแล้วรอบหนึ่ง

ผู้เสียชีวิตชอบทำร้ายร่างกายตัวเองด้วย
อันนี้ทั้งอดีตสามีและสามีปัจจุบันให้ข้อมูลตรงกัน
ทั้งคู่ก็ไปแจ้งความกับตำรวจเหมือนกันให้ตามหา
อย่างน้อยก็มีความคืบหน้าเรื่องร่องรอยบ้างในตอนนี้ ใช่นะคะ